ลูกเรือประมงไทยที่ถูกปล่อยลอยแพที่โซมาเลีย สิบแปด คนเดินทางกลับถึงไทยอย่างสวัสดิภาพแล้วนะครับ
ขณะที่กระทรวงแรงงานจะเร่งสอบปากคำหาแนวทางช่วยเหลือแล้วก็ทวงถามค่าจ้างให้ติดตามจากรายงานครับ
เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้เราค่ะ คือดีใจมากที่ได้พบลูกในวันนี้นะคะ
ชัยรัฐสมรูปหนึ่งในแรงงานประมงไทยจากจังหวัดสุรินทร์ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
ขณะเข้าสวมกอดนางนารีรัฐสมรูปและหลานสาวที่มารอรับอย่างโล่งใจ
หลังกลับสู่มาตุภูมิโดยสวัสดิภาพ หลังจากที่เขาพร้อมได้ลูกเรือประมง สิบแปด ชีวิต
ถูกนายจ้างลอยแพร่บนเรือประมง
กลางทะเลชายฝั่งโบซาโซประเทศโซมาเลีย
โดยที่ไม่ได้รับค่าจ้างและขาดอาหารมานานกว่าห้าเดือน

ถือเป็นของขวัญวันแม่ที่ดีที่สุดในชีวิต
จากนี้คงไม่ให้ลูกชายไปทำงานเป็นลูกเรือประมงอีก

หลังรู้ว่าถูกนายจ้างลอยแพ้กลางทะเล

ใช่ในวันแม่
ดีใจมากค่ะเขาแค่บอกว่าเขาลำบาก

บางวันก็ได้กินอิ่มบางวันก็ไม่ได้กินอิ่ม

ว่าอย่างนี้ค่ะ พอเราฟังแล้วหัวอกคนเป็นแม่รู้สึกไง

คิดถึงเขาแล้วก็เป็นห่วงเขามากค่ะ
ว่าจะทำยังไงช่วยลูกได้อย่างนี้นะคะ
ขณะที่ธนากรสรารำหนึ่งในแรงงานประมงเล่าว่า
พวกเขาต้องอยู่อย่างยากลำบากกลางทะเล
เพราะตอนที่ถูกชักชวนไปขึ้นเรือประมง
ตกลงกับนายจ้างที่ชื่อช้าง
ว่าจะได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บางคน สามหมื่น บาท
แต่นายจ้างกลับจ่ายเพียงห้าพันบาท
และจ่ายเพียงสองเดือนก็ไม่ได้ค่าจ้างอีกเลย

ตัดสินใจถ่ายคลิปมือถือขอความช่วยเหลือ
ก็คือพวกผมไม่ได้เงินเดือนละเงินเดือน
เงินเดือนเนี่ยทำไมต้องค้างจ่ายด้วย

ปลาที่ผมหาหาให้ได้เนี่ยมันเยอะมากครับ

หมดก็คือมันยังเหลือข้าวสารอยู่ ยังเหลือข้าวสารอยู่ ถ้าตกไม่ได้ปลาก็
จากการตรวจสอบพบว่ามีลูกเรือประมงสี่สิบสองคน
ไปทำงานกับนายจ้างประเทศอีลานในเรือสองลำ
ซึ่งเบื้องต้นสามารถส่งกลับประเทศได้ สิบแปด คน
ขณะที่ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการประสานงานนำกลับประเทศ
รวมไปถึงอยู่ระหว่างหาข้อเท็จจริง
กรณีปัญหาของนายจ้างจนต้องลอยแพ้ลูกเรือประมง
เข้าใจว่าเจ้าของเจ้าของทางนู้นอาจจะมีเราไม่รู้
เขาจะมีปัญหาที่อื่นอะไรยังไงหรือเปล่า
ตอนนี้กำลังพยายามส่งคนเข้าไป ไปสืบวิเคราะห์ให้รู้เรื่อง
เพราะว่าถ้ารู้เรื่องมันจะช่วยคนเราเยอะเรือมีอีกตั้งหมื่นแปดพันลำ
คนที่หางานไม่มีงานก็จะได้ประโยชน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน